ไปเที่ยวหลายพื้นที่หลายจังหวัดน่าเที่ยวทั้งนั้นคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เดี๋ยวที่แรกที่จะพาไปจะพาไปดูเรื่องราวของโลมาที่มันมีความรัก

เขาบอกว่าเจอโลมาสีชมพูที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ
คือมันต้องมีความรักด้วยเหรอมันถึงเป็นสีชมพูอะคุณชนะ
มีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ถ้าโลมามีความรักเขาจะดูเด็กลงไหมคะ?

ฉันมีความรักไม่เห็นสีชมพูเลยค่ะ

มันเป็นสีชมพู
แค่ให้หัวใจของเรา ได้รู้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโลมาคุณ ไหนนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอคุณ

เดี๋ยวเราจะวงกลมจุดที่มันโผล่พลวดขึ้นมาให้

เขาบอกว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนแถวนั้นเป็นอย่างมาก
โดยพันตำรวจโทอนุรักษ์ปริญญาสถิรกุลสารวัตรประจำ

ออกเรือตรวจตราตามปกติ

จัดการประมง ทะเลฝั่งอันดามันจังหวัดกระบี

มีภาพให้เห็นแค่แวบเดียวเท่านั้นเนี่ย
เห็นไหมวงกลมเอาไว้
แต่เขาก็มองแล้วก็เชื่อว่า

ให้เห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นโลมาที่เราเจอนะ

มากเลยนะคุณค่ะคาดว่าน่าจะเป็นอะไรนะคะ

นึกว่ามีแต่มีแต่อูฐ เออ

แล้วก็ที่ปากแม่น้ำกระบี่เนี่ยเขามาที่นี่เพื่อมาหากิน

แล้วก็หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะ

ให้ช่วยกันอนุรักษ์และทำให้โลมาเนี่ย

สามารถว่ายน้ำเล่นได้แล้วก็หากินได้อย่างเพิดเพลินนั่นเองนะครับ
ที่กระบีตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่มันอยู่ใกล้กับ
อนุสวรีไอ้ที่เป็นปูดำ

น้ำทะเลกับน้ำจืดมาเจอกันพอดี

ก็น่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นี้นะคะ